หิวไหมคะยกมือขึ้นมาเลย
ยกมือขึ้นมาแบบนี้แล้วจะพาไปกินปิ้งย่างดีกว่าคุณชนะ

แล้วอยู่ไม่ไกลอยู่รอบกรุงนี่เองนะคะ

ติดตามกันเลยในช่วงสะบัดรอบกรุง

ย่างเนยสาขานี้ก็คือสาขาสะพานพุธนะคะ
แต่สาขานี้มันดีตรงที่ว่าวิวสวย

สะพานพุทธตรงนี้นะคะ
มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นวิวให้เราได้อิ่มตา
แล้วก็เมนูมากมายหลากหลาย

หมึกหอยกุ้งมีหมดเลย

แล้วก็จะราดไข่ลงไป

จะบอกให้อย่างนี้ร้านนี้เนี่ย

แล้วเนยเนี่ยเขาให้มาเป็นชิ้นเป็นชิ้น
คุณเลือกได้เรื่อยนะสั่งได้เรื่อยนะ

หัวหนึ่งคนละสองร้อยสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นน้ำน้ำรีฟิลก็สามสิบเก้า

คุณเคยกินผสมหมดไหม ไอ้นี่ คือแบบ
กดไอ้นี่หน่อยกดไอ้นั่นนิดกดไอ้นี่หน่อย

บอกว่าอร่อยจริงร้านนี้
ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านจริง
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
ร้านนี้อยู่ที่สาขา

พฤหัส เสาร์อาทิตย์ไม่เจอ พุธ ศุกร์ ต้องไปสะพาน

ทิตย์ไปได้เลย เออนะคะ ไม่มี ไม่มี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวสะพานพฤหัส ศุกร์ไม่มี ฝากไว้ให้คิดนะครับ ประกัด
กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
แชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ